กรณีนะคะนายโอเล่ ซ้อมแฟนจนตาย
ลักษณะเนี่ยค่อนข้างโหดเยี่ยมนะคะ
ที่บอกว่าโหดเยี่ยมเพราะว่าจากการชนะสูตรเนี่ย
ไปพบว่านายโอเล่ผู้ต้องหาใช้ของแข็ง
แทงเข้าไปที่อวัยวะเพศของแฟนตัวเอง

คดีนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนนะคะ
คือผู้ต้องหาเนี่ยหนีไปแล้วนะ
ไปแอบกินยาล้างห้องน้ำฆ่าตัวตาย
แต่ดินแดนหลังชีวิตความตายเขาไม่ต้อนรับ

เอามารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลอายัดตัวไว้นะคะ

ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
เพราะกลัวจะฆ่าตัวตายซ้ำหรือไม่ก็หลบหนีไปเนี่ยนะคะ
ทางคดีค่ะตอนนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอก
วุฒิชัยไทยวัฒน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลเพชรเกษม
ระบุว่าวันนี้เองยังไม่สามารถนำตัวนายกฤษณโชค
หรือนายโอเล่ไปฝากขังต่อสารอาญาธนบุรีได้
เนื่องจากผู้ต้องหายังอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
โดยที่ยังไม่สามารถระบุได้อีกว่า
จำเป็นจะต้องรักษาตัวในระยะเวลากี่วันก็ต้องรอให้แพทย์
ผู้ทำการรักษาอนุญาตให้นายโอเล่ออกจากโรงพยาบาลได้นะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นเองตำรวจจึงจะนำตัวไปฝากขังต่อสารได้
และในระหว่างนี้ตำรวจเองก็จะต้องจัดกำลังไว้คอยเฝ้าผู้ต้องหาอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากกังวลว่าผู้ต้องหาอาจจะคิดสั้น
หรืออาจจะตัดสินใจหลบหนีระหว่างที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
ขณะเดียวกันครอบครัวของผู้เสียชีวิต
พี่ชายค่ะนายปวินเกษมศักดิ์นะคะ
เดินทางเข้ามาพบกับผู้กำกับสนเพชรเกษมเลยนะ

เนื่องจากตามกำหนดตำรวจจะต้องควบคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังวันนี้
ซึ่งทางด้านผู้กำกับระบุว่า
ชั้นพนักงานสอบสวนได้มีการยื่นขอคัดค้านการประกันตัวไปเรียบร้อยแล้ว

เพราะคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญ
เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
ทั้งนี้เองนะคะต้องอยู่ที่ศาลว่าจะมีความคิดเห็นไปในทิศทางใด
จึงทำให้ทางด้านพี่ชายของผู้เสียชีวิตรู้สึกสบายใจขึ้นมาก
แต่ก็ยอมรับว่าครอบครัวยังรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่เป็นภาพของผู้ต้องหานะนายโอเล่ด้านซ้าย
เมื่อสักครู่นี้เป็นผู้ที่เสียชีวิตซึ่งเป็นเป็นแฟนกันนะคะสองคนนี้นะคะ
วันนี้เองทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเตรียมประกอบพิธีชาปนกิจศพ
ผู้เสียชีวิตก็คือน้องบุ๋มห้าโมงเย็นนะคะที่วัดบางประทุนนอก
แม้ว่านายโอเล่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาจะไปขอขมาศพ
ตามที่รับปากกับครอบครัวไว้นะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เดินทางไปเนี่ยนะคะ
ครอบครัวบอกว่าไม่มาไม่เป็นไร เดินหน้าเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
คนที่ถือภาพอยู่นี้เป็นคุณน้านะคะคุณน้าของผู้เสียชีวิต
แต่ว่าผู้เสียชีวิตให้ความเคารพเรียกว่าแม่นะคะ